ตำรวจจราจรมาล็อกล้อแต่ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจบอกว่า
จอดแป๊บเดียวเองแล้วกำลังจะขยับถอยให้แล้ว
มันล็อกล้อทำไมเอาเดี๋ยวลองดูค่ะ
รู้ว่าผมเหยียบเส้นแดงผมถอยให้ได้
คุณก็บอกสิครับว่าผมถอยได้อะ

เขาบอกกันหากินแค่นี้เหรอครับ

ผมนั่งอยู่ในรถเนี่ยเขาแค่บอกว่าเฮ้ยขยับหน่อยได้ไหม
แค่จอดคุยงานแป๊บเดียวนี่โอ้โหเกินไปแล้ว
นี่ค่ะคือผู้ชายที่ขับรถเก่ง
แล้วก็จอดคล่อมทางม้าลายคนนี้แหละ
เป็นคนถ่ายคลิปและต่อว่าตำรวจจราจร
เพราะว่าเขาถูกล็อกล้อเขาอ้างว่านั่งอยู่ในรถ
คุยโทรศัพท์แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที
มาล็อกล้อแบบไม่เตือนกันเลย
แต่ตำรวจจราจรเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ล็อกล้อ
เขียนใบสั่งแบบเงียบเห็นไหมคะ
ก้มหน้าเขียนไม่ตอบโต้อะไรทั้งนั้น

ส่วนใหญ่นะคะก็จะบอกว่าตำรวจจราจรทำถูกต้องแล้ว
เพราะถ้า ทุกคน คิดเหมือนผู้ชายที่ ขับ รถเก๋งคันนี้คุณล็อกล้อผมทำไมอะ ก็บอกกัน
จอดแป๊บเดียว กำลังจะขยับให้แล้ว
เดียวไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเอง

กฎจราจรก็อาจจะไม่ต้องมีแล้วละมั้ง

ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับผู้ชายที่ขับรถเก๋งคันนี้ค่ะ
อายุสี่สิบห้าปีเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
นนทบุรี สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน
คือจอดรถก็ยอมรับแหละว่ามันคล่อมทางม้าลายอยู่
แต่ไม่ได้ลงไปไหนนะนั่งอยู่ในรถพร้อมขยับนะ
ที่ต้องจอดรถก็เพราะว่าคุยโทรศัพท์
แล้วคุยแป๊บเดียวสักห้านาทีได้ตำรวจมาล็อกล้อเลย
เขาพยายามจะบอกตำรวจจราจรแล้วว่าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวถอยให้เดี๋ยวถอยให้ถอยตอนนี้เลย
ตำรวจไม่สนล็อกล้อและเขียนใบสั่ง
เขาก็ต้องลงจากรถแล้วเขาก็ถ่ายคลิปอย่างที่เห็นนะคะ
แล้วไปเสียค่าปรับตำรวจก็มาปลดล็อกล้อให้
แต่เขาบอกว่าไม่รู้สิมองไปรอบรถบางคันก็จอดทับเส้นขาวแดง
ห้ามจอดเหมือนกันนะ ทำไมไม่เห็นถูกล็อกล้อเลย อืม
สองมาตรฐานหรือเปล่า เลือก ปฏิบัติหรือ เปล่า ผมแค่คุยงานแป๊บ เดียวก็ผม นั่งอยู่ใน
เราเลยส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ทางม้าลายที่เกิดเหตุค่ะตำบลสโนลอยที่บางบัวทองนนทบุรี
รถบางคันก็จอดทับทางม้าลาย บ้างก็มีเส้นขาวแดงริมทางแต่ก็จอด ครับ
นี่ตรงนี้นะ แต่ก็เป็นลักษณะหยุดนะคะไม่ใช่จอดแช่ หยุดแล้วก็ไป
แต่ตำรวจจราจรก็ไม่ได้ปุบปับมาล็อกล้อนะคะ
แม่ค้าร้านขายข้าวแกงแถวนั้นบอกว่าในมุมของพ่อค้าแม่ค้า ก็เห็นใจนะ
ด้วยความที่ว่าตรงนี้มันก็ขาวแดงตลอดอะ แล้วใครจะจอดรถซื้อของได้ล่ะ
บางคนหยุดซื้อของแป๊บเดียวห้านาทีก็ถูกล็อกล้อแล้วก็ต้องไปเสียค่าปรับ
ในมุมพ่อค้าแม่ค้าเขาขายของริมทางไงคะ
เขาก็บอกว่าในมุมเขานะเขาก็รู้สึกว่าแหมมันขาวแดงตลอดเส้นเลย
ถ้าหยุดรถซื้อของไม่ได้เลยเขาก็ขายของไม่ได้อะสิ อืม
ใช่แล้วเราเป็นร้านค้า และลูกค้าส่วนมากคือมาแล้วไปมาแล้วไปซื้อของเสร็จเราก็ไป
เขาไม่ได้จอดทั้งวันทั้งคืนถูกไหมมันมัน มันหลายอย่างอะเนอะ
คือถ้าอย่างนั้นคุณมีมาตรการหน่อยว่าเออหรือติดป้ายอะไรว่า
ตรงนี้ห้ามจอดหรือเป็นเวลาหรือว่าทำอะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ให้คนรู้
ว่าตรงนี้มันห้ามจอดนะ
โอ้โหนี่มิวได้อ่านข้อความของคุณผู้ชมที่ส่งมาทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
หลายท่านนะคะก็บอกว่าก็ถ้าเกิดคนคิดแบบนี้กันทุกคน
แต่บางท่านก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้น่าสนใจว่า
ก็คนขับเขายังนั่งอยู่ในรถเขาเรียกว่าหยุดรถ
ไม่ใช่จอดรถก็ไม่เห็นถึงขั้นต้องล็อกล้อเลย

ก็เลยแบบแม่เปิดหรือมาเคาะเรียกซะหน่อย
จะได้ขยับออกไปพี่ล็อกเลย

ใช่ค่ะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบางบัวทอง
ในวงปิ่นแก้วก็เลยบอกว่า

ช่วงรถกระบะเนี่ยจอดทับเส้นขาวแดงไปนิดเดียว

ก็โดนเหมือนกันก็พยายามจะอธิบาย

แต่ก็เข้าใจนะว่าเรื่องของกฎหมายก็เข้าใจ

แต่คำถามคือบางทีคนอื่นชาวบ้านตาสีตาสาคนหาเช้ากินค่ำ
มันเตือนกันก่อนดีไหมล่ะไม่ใช่แบบโอ้โหมาถึงล็อกปั๊บ
ยกตัวอย่างอย่างนี้พื้นที่อย่างนี้ขาว กับเหลืองเนี่ยมันมากกว่า
แต่ว่ามันมีแดงอยู่นิดนึงแต่มันแค่ล้อล้อแรกล้อแรกแค่นั้นเอง
แต่แล้วไอ้ตรงนี้ที่มันเหลือไว้เพื่ออะไรอะ
อันนี้มันมันถูกกฎหมายใช่ไหมแต่เนี้ยเราไปจอดเนี่ยโอเคเราผิด
แต่ส่วนนี้มันก็ต้องเออคุณจะไปเอาหลักกฎหมายอย่างเดียวมันไม่ได้
คุณผู้ชมส่วนใหญ่บอกว่าตำรวจจราจรทำถูกแล้ว
ว่าก็ทำตามกฎจราจร ใครผิดก็ว่าไปตามผิด
ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งใครทั้งนั้น